ตอนนี้มีประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในแวดวงการเมืองนะครับ
นั่นคือการยื่นขอยุบพักประชาชนปฏิรูปของนายภัยบูลนิติตะวัน
หัวหน้าพักแล้วก็สอสอบัญชีรายชื่อเพียงหนึ่งเดียวของพัก
ว่าสามารถทำได้หรือไม่
ถ้าทำได้จากนี้ไปสถานะการเป็นสอสอของนายภัยบูล
รวมทั้งคะแนนในระบบจัดสรรปันส่วนผสมของพักประชาชนปฏิรูป

ก่อนจะมีคำตอบที่ชัดเจนออกมาจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
เราจะไปย้อนดูเส้นทางของพักการเมืองพักนี้
ที่ตั้งขึ้นมาได้เพียงแค่สิบเดือนเท่านั้น

ก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกพรรคเนี่ยใช้พรรค ไปเป็น

มาทำพรรค แต่เอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือ นะ
อ้างประชาชนแล้วเอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือ
แต่ว่าเราทำพักให้พักไปเป็นเครื่องมือของประชาชน
พรรคประชาชนปฏิรูปเกิดจากแนวคิดของ
นายภัยบูลนิติตะวันอดีตสมาชิกวุฒิสภา
หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มสี่สิบสว.
ที่มีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะได้รับการแต่งตั้ง
ให้เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ

ชูสามนโยบายหลักจัดตั้งสภาประชาชนปฏิรูป
เพื่อตรวจสอบถวงดุลเจ้าหน้าที่รัฐในทุกจังหวัด
เร่งรัดปฏิรูปคณะสงฆ์และปฏิรูปนักการเมือง

ไม่สนับสนุนให้เป็นนายกเสียงข้างน้อย
ในช่วงของการหาเสียงนายภัยบูลประกาศชัด

หัวหน้าคอสชในขณะนั้น
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
พร้อมโปสเตอร์ที่เรียกเสียงฮือฮา
้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า
มาปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาทุกร้อนให้กับประชาชน
จนสามารถกวาดคะแนนเสียงทั่วประเทศ

ได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งที่นั่ง
เข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

แต่แล้วเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ยังไม่ทันได้ขับเคลื่อนนโยบายที่หาเสียง

ได้ยื่นขอเลิกทำพักประชาชนปฏิรูป
เหตุเพราะกรรมการบริหารพักส่วนใหญ่
ต่างมีภารกิจของตัวเอง
นั้นผมก็จึงหารือกับกรรมการบริหารท่านเหล่านั้นว่า

ผมคิดว่าเราควรจะพิจารณาว่า
ถ้ามาด้วยกันก็ไปด้วยกันดีกว่ามั้งนะฮะ
ในเมื่อท่านมีภารกิจกันมาก

นับจากวันแรกที่พักการเมืองนี้

ที่เคยหาเสียงไว้กับประชาชน

กลายเป็นภัยบูลโมเดลที่เป็นแบบอย่างให้กับพักเล็ก
ที่อนาคตแขวนอยู่บนเส้นได้
เลิกแล้วไปอยู่กับพักการเมืองใหญ่
นอกจากจะไม่เข้าเนื้อยังปลอดภัยมากกว่า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน